ถ้าพูดถึงลำไยหายทองคำต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย

นักร้องลูกทุ่งคนอื่นไปแบบทิ้งห่างเลยนะคะคุณผู้ชม
จนปีนี้เนี่ยเธอได้รับการตั้งฉายา
ของคนบันเทิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่า
ผู้สาวขาเด้งร้อยล้านวิวนะคะ
แรงแซงรุ่นพี่ในวงการบันเทิงทุกคนเลย
งานนี้เจ้าตัวบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นปลื้มสุด
ไม่คิดว่าจะได้รับความสนใจขนาดนี้
และตั้งใจจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อย
พร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่าปีหน้าอาจจะได้ฟังซิงเกิ้ลใหม่
ส่วนจะเป็นแนวไหนขออุบเอาไว้ก่อนจ้า
ก็ดีใจนะคะที่ได้อยู่ในสิบคนที่ได้รับฉายาของปีนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆนะคะนักข่าวพี่ๆสื่อ
ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาไม่ว่าจะทำข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องน้องลำไยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

กำลังตัดสินใจว่าจะเป็นแนวสนุกเหมือนเดิมหรือว่าจะเป็นจะ
เปลี่ยนเป็นแนวซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงผู้สาวขาเลาะมันทำยอดวิวไว้